ไปดูอุทาหรณ์กันหน่อยนะคะเด็กเวลาเล่นเครื่องลงเครื่องเล่นเนี่ย
ต้องตรวจสอบกันให้ดีเล่นกันอย่างระมัดระวัง
มีนักเรียนชายวัยเก้าขวบชั้นปสี่ที่ระยองค่ะ
ก็ไปเล่นสนามเด็กเล่นกับเพื่อนนี่แหละรอผู้ปกครองมารับ
แล้วมันเป็นจังหวะที่เล่นชิงช้าเหล็กขนาดใหญ่นะคะ
แล้วน้องลื่นขาซ้ายน้องเนี่ยมันผลุบเข้าไปติดอยู่ในร่องชิงช้าแบบนี้ค่ะ

กู้ภัยต้องเข้ามาช่วยค่ะมันลื่นพึบแล้วก็เสียบลงไปเลยอะค่ะ
อาสากู้ภัยสว่างพรกุศลก็ใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างในการช่วยเหลือเด็กชายวัยเก้าขวบคนนี้นะคะ
ขาซ้ายเนี่ยเข้าไปติดร่องพื้นชิงช้าเหล็กขนาดใหญ่ในสนามเด็กเล่นโรงเรียนกวงหัวเขตเทศบาลนครระยอง
กู้ภัยใช้เวลาสิบห้านาทีก็ช่วยน้องออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
คุณครูเอ๋ยผู้ปกครองเอ๋ยก็มามุงให้กำลังใจน้องนะคะ
ไปสอบถามนางอำพรวัฒนภาณิชย์ครูที่ปรึกษาบอกว่า
เด็กที่ประสบเหตุเป็นหลานคุณครูเอง
คือน้องคนนี้เรียนอยู่ป สี่ หลังเลิกเรียนนะคะน้องก็จะมาเล่นกับเพื่อนที่สนามเด็กเล่นนี่แหละ
เพื่อที่จะรอกลับบ้านพร้อมกับเธอ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ขาเจ้ากรรมมันดันลื่นนะคะ

แล้วมันก็เสียบปุ๊บเข้าไปที่ร่องชิงช้าเหล็กเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยต้องให้กู้ภัยมาช่วยเหลือน้องนะคะ
อุปกรณ์การเล่นต่างนานาเนี่ยมันปลอดภัยไหม
มีอะไรชำรุดมีอะไรที่ต้องซ่อมแซมบ้าง
ก็จะได้ช่วยกันดูเพื่อที่จะได้ไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีก